โอ้โห เห็นแล้วต้องบอกว่า พยาบาลทำงานหนักจริง
เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์บุคลากรด่านหน้าทั้งหลายนี่ฮะ
ท่านผู้ชมเห็นคลิปนี้เนี่ยเขาลงในติ๊กต๊อก
กอดกันเนี่ยถามว่าเพราะอะไร
เพราะทั้งวอร์ดวอร์ดนี้ติดโควิดหมดเลย
พยาบาลติดโควิดหมดเลยครับท่านผู้ชมครับ
พอผลออกมาว่าเราติดโควิดกันนะ
ก็ได้แต่นั่งกอดกันอย่างนี้แหละฮะ

ผู้ที่โพสต์เนี่ยบอกว่าพวกเราก็ทำหน้าที่กันเต็มที่ดีที่สุดแล้ว
ขอให้พวกเราทุกคนปลอดภัยก็แล้วกันนะ
แล้วเธอก็แสดงความเห็นเอาไว้
บอกว่าถ้าพวกเราได้รับวัคซีนดี

และสามารถทำงานดูแลคนไข้ได้จนเสร็จภารกิจ
นี่คือพยาบาลเหล่านี้ท่านยังเป็นห่วงคนไข้นะฮะ
แม้ว่าตัวเองจะติดโควิดสิบกว่าคนนะครับ

บอกว่าเดี๋ยวขอไปรักษาตัวเองให้หายกันก่อน

แล้วจะกลับมาดูแลคนไข้ทุกคน
นี่ฮะวันที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
ล่าสุด เธอได้โพสต์ภาพกำลังเก็บข้าวเก็บของนะฮะ
เพื่อไปกักแอดมิตรกันนะฮะ
ก็มีสามคนก็ต้องกินยาต้านไวรัส

เก็บของไปแอดมิตรกักตัวที่แฟลต์ใหม่

เดี๋ยวถึงจะกลับมาดูแลคนไข้ช่วงบ่ายที่ผ่านมาล่าสุดนะครับ
ก็มีภาพโพสต์ภาพขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะ
บอกว่าพยาบาลทุกคนเนี่ยที่ท่านเห็นเนี่ยที่ติดโควิดกันเนี่ย

อาการดีไม่มีใครผิดปกติ

โอ้โหสิบกว่าคนนะฮะยกทีมติดโควิด

เข็มสามเนี่ยไฟเซอร์ที่เข้ามาเนี่ย

ใช่ค่ะเพราะเขาคือคนที่ช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด๑๙

คือมีเจ้าหน้าที่มีพยาบาล

ถ้าจะนับเฉพาะพยาบาลเนี่ยผมยืนยันได้เลยว่า